มาดูข่าวดีของผู้โชคดี

คาราบาลเขาแจกร้านแรกไปแล้วนะ

เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับในรายการตลอดข่าว
บรรยากาศนี่ลุ้นระทึกดูดู

เป็นการจับรางวัลล้านแรกครับ
เศรษฐีคนใหม่ของเราคือคุณเอกนรงค์
สาวีกันจากจังหวัดขอนแก่นครับ
โอ้โหโชคดีจริงพี่โอ้นี่

ลงทุนคาราบาลแดงแค่สิบบาท
ลุ้นทองล้านกันไปเลยนะครับ
ต้องขอขอบคุณคาราบาลแดงนะครับ

มีชีวิตที่ดีขึ้นท่านใดอยากเป็นเศรษฐีแบบพี่เขานะครับ
ทองร้านแรกแบบนี้นะครับร้านต่อไปไม่ยากเพียงแค่เขียนบีบส่ง
ขั้นตอนง่ายนะครับคุณผู้ชมก็จะได้ลุ้นเป็นเศรษฐีหน้าใหม่แน่นอนครับ
ย้ำอีกครั้งครั้งหน้าจะแจกทองล้านที่สองกัน
วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับใครที่ยังไม่ส่งอย่าช้าครับ
เห็นไหมพี่เขาส่งฝาเดียวแล้วก็ยังมีให้ลุ้นต่อทุกเดือนนะครับ
ต้องบอกว่าทองล้านมีค่ามากบางคนนะครับก็เอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
บางคนเอาไปลงทุนต่อยอดสร้างอาชีพเปิดกิจการของตัวเอง
นี่แหละครับสร้างอาชีพได้มั่นคงเลย
แล้วก็ย้ำของรางวัลกันชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เป็นการแจกทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาททุกเดือนนะคะ
ตกแต่งเป็นสไตล์คาราบาลหนึ่งร้อยรางวัลทุกวันนะคะ
รวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาท
กติกาง่ายคุณผู้ชมคะตอนนี้ทุกคนคงจำได้แล้วแหละ
เขียนบีบแล้วก็ส่งนะคะ
ฝาคาราบาลแดงเขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือนะคะ
ส่วนฝาคันโซคูณสองเนี่ยเขียนคำว่าตับ
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือเหมือนกัน
แล้วก็พับใส่ใต้ฝาบีบให้แน่น
ส่งมาที่ตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเซา
หรือกล่องชิงโชคที่ร้าน ซี เจ มอร์ ร้านถูกดีมีมาตรฐาน
และร้านค้าที่ร่วมรายการง่ายแค่นี้เองนะคะ
เพราะฉะนั้นอย่าช้าค่ะแจกกันทุกวันนะคะ
ติดตามการประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็ส่งกันมาได้แบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
คุณผู้ชมครับดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงราคาสิบบาทเท่าเดิมนะครับ
แล้วก็แนะนำเครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองครับเพื่อนรักนักดื่ม
นวัตกรรมจากญี่ปุ่นมีส่วนผสมจากตับกูโคโลโนแลคโทนนะครับ
แล้วก็สารสกัดขมิ้นชันอร่อยสดชื่น
หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศ
ย้ำอีกครั้งร้านแรกแตกไปแล้วนะครับ
ร้านที่สองอาจจะเป็นคุณที่ดูอยู่นี้ก็ได้นะครับ